ที่อำเภอตะกัวทุ่งจังหวัดพังงานะฮะเรียกได้ว่าชาวบ้านนี่ระทึกกัน
เลยนะฮะค่ะมีผู้ชายคนหนึ่งท่าทางมีพิรุษนะครับ
เดินเข้าไปในวัดนะครับชาวบ้านเขาก็แจ้งผู้นำชุมชน
ให้มาช่วยระงับเหตุหน่อยพอมาถึงจะจับตัวเนี่ย
คว้าขวานขึ้นมาไล่ฟันชาวบ้านนะฮะไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
นี่ตอนเป็นช่วงที่ไปจับตัวกันไว้ได้นะครับผู้ชายคนนี้นะครับ
เออะโวยวายคลุมคลั่งอยู่ในวัดนากลางมิตรภาพ

ก่อนหน้านี้เนี่ยไปถือขวานไล่ฟันชาวบ้านนะฮะแล้วที่วัดตรงนี้ที่เขาเข้ามาอยู่ที่นี่เนี่ยแถววัดมีโรงเรียนด้วยนะครับ
ชาวบ้านก็กลัวว่าเดี๋ยวจะเข้าไปในโรงเรียนเนี่ยไปทำอันตรายเด็กจะยุ่งเลยนะฮะก็เลยแจ้งผู้นำชุมชนนะครับช่วงเที่ยงวันนี้นะครับ
แล้วมาถึงเขาก็หนีเข้าไปอยู่ในโบสถ์นะครับก็ต้องปิดโบสถ์นะฮะเพื่อเข้าไปจับกลุ่มตัว นี่ผู้ชายคนนี้เป็นอดีตตำรวจนะครับ
เคยอยู่ที่สพยรังจังหวัดปัตตานี คาดว่าเกิดความเครียดแล้วก็คลุ้มคลั่ง
ตอนที่ล้อมจับก็เอะอะโวยวายพูดแต่เรื่องของศัยยศาสตร์ ดึงพระที่ห้อยคอเข้ามาอมในปาก
นี่ฮะ กำนันตำบลหล่อยูงนะครับตอนนั้นก็ต้องใช้กุศโลบาย
นี่เห็นไหมฮะตอนที่เขายังไม่สงบนะ
นี่ปลุกเสกน้ำมนต์รถไปให้หนึ่งขวด
อาการเขาถึงสงบลงความจริงก็น้ำดื่มธรรมดานี่แหละ
ทางกำนันยุทธนากรนะครับที่เข้ามาระงับเหตุนะครับบอก
ว่าเมื่อวานนี้พระในวัดเนี่ยโทรมาแจ้งนะฮะ
มีผู้ชายคนหนึ่งอายุหกสิบกว่าแล้วท่าทางมีพิรุษขับรถ
เข้ามาในวัด อยากให้ช่วยมาดูหน่อยนะครับ
พอกำนันมาถึงทีแรกจะไปถามว่าเออจะให้ช่วยอะไรไหมมีอะไรหรือเปล่า
เขาเปิดประตูรถลงมาไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยนะครับถือขวานลงมาไล่ฟันกำนันเลยนะฮะ
แล้วยังมีมีดอีกสองเล่มอยู่ในมือ กำนันต้องเรียกชาวบ้านให้มาช่วยกันจับตัวนะครับ
นี่ทั้งมีดทั้งขวานนะฮะอาวุธของเขา พอชาวบ้านมาถึงผู้ชายคนนี้วิ่งหนีเข้าไปในโบสถ์
แล้วไปนั่งสวดมนต์อยู่นะฮะก่อนที่ตำรวจจะมาถึงแล้วก็ไปชาร์จจับกลุ่มตัวไว้ได้
แต่ว่าเขาก็ยังโวยวายอยู่นี่จนกำนันต้องบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวจะปลุกเสกน้ำมนต์ให้
เอาน้ำมนต์ให้ดื่มเอาน้ำมนต์รดเข้าไปเนี่ยถึงจะสงบนะฮะ มีอะไรช่วยไหม กระจก แกก็
เปิดประตูมาก็เอาขวานมาเลยไล่ฟันผมขับรถหนีไปผมเอาปืนถือ พอดี
เรียนมันเลิกเรียนพอดีผมเป็นห่วงไง อืม ผมปุ๊บผมแกเห็นปืนแกก็หยุดแกหยุดปุ๊บแกก็เอาขวานน่ะขีดรอบรถแกแกเดินขีดเลย อ๋อทำเป็นวง
พยายามพูดเขาดีๆแล้วเขาขอแต่น้ำมันผมเลยบอกเสกน้ำมันตรงนั้นเอาน้ำมา
ขอน้ำมนต์พ่อนะแกก็ดีสงบขึ้น
ก็เลยได้ถามถามว่าแบบเป็นตำรวจเป็นตำรวจมาเป็นอดีตตำรวจ
สุดท้ายตำรวจก็คุมตัวไปส่งโรงพยาบาลตะกัวทุ่งนะครับทุกผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบประวัติของผู้ชายคนนี้แล้วพบว่ามีประวัติเป็นผู้ป่วยอาการทางจิตเวทนะฮะ
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ก็ไม่แน่ใจว่าเกิดอาการเครียดตอนไหนอย่างไร
อืมนั่นน่ะสิคะแต่สุดท้ายน้ำเปล่าจากขวดก็ช่วยได้